เช็คให้ดีนิดหนึ่งก่อน กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้สิครับ ทำไมคะ
พอสตาร์ทปุ๊บไฟลุกพลึบไปดูฮะ อืม
น่ากลัวนะครับ ผู้ชายคนนี้นั่งคล่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์ น่ากลัวมากสิ
พอกดสตาร์ทปุ๊บไฟมันลุกพลึบอะคือต้องการแค่ให้เครื่องติดนะ
ไอ้ไฟลุกเนี่ยไม่ได้ต้องการ แต่นี่มันติดมาด้วยทำยังไงฮะ ใช่
กระโดดลงวิ่งหนีเลยครับเป็นเครื่องเหมือนกับเป็นเกียร์อัตโนมัติ
ออโต้แค่กดปุ่มสตาร์ทมันก็น่าจะทำงาน
แต่นี่คือไฟลุกพลึบเลยรีบลงมาแล้วไปเปิดสายยาง
ฉีดน้ำดับไฟครับในขณะเดียวกันตะโกนเรียกคนในบ้านให้มาช่วยครับ
กระทั่งมีคนทยอยมาแล้วก็ไปขยับรถเก่งที่จอดอยู่
เพราะกลัวไฟมันจะลามคุณขวัญคุณผู้ชมมันน่ากลัวหน้าหวาดเสียวไหมล่ะครับ
ไฟอยู่ใกล้กับเครื่องยนต์อยู่ใกล้กับน้ำมัน
วัตถุไวไฟอันตรายมากนะครับ
โชคดีครับว่าสามารถเคลียร์เหตุการณ์ทั้งหมดได้ภายใน สามสิบ วินาที
นี่เห็นไหมไฟค่อยมอดลงแล้ว
แล้วก็ผู้หญิงขึ้นไปขยับรถเก่งแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเกือบสองทุ่มสิบสามกันยายน
ดูจากเวลาและวันที่ในวงจรปิด
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าของรถเอาคลิปมาโพสต์มาแชร์

เดี๋ยวสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมสตาร์ทรถ
แล้วไฟมันถึงลุกพลึบขึ้นได้ทั้งคันแบบนี้

แต่ขณะเดียวกันเจ้าของโพสต์ฝากเตือนว่า
ตรวจเช็คสภาพรถถ้าหากว่ารถคันไหนใช้งานมานาน
หมั่นตรวจเช็คเขาถี่หน่อยครับเพื่อความปลอดภัย